ตรงนี้ท่านเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคได้

กรรมการบริหารพรรค ผมไม่รู้เรื่องเลย เรื่อง ใช่ค่ะแต่ท่าน เป็นคณะเป็น ประธาน ตรง
ตรงนี้มีมีการแจ้งท่านหรือว่า
การรับทราบข่าวนี้มาก่อนบ้างหรือยังคะ

แบบนี้จะมีการเรียกประชุมต่อเลยไหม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
พรรค เป็นหัวหน้าพรรคอย่างนี้ท่าน ก็ยังไม่
ตอนนี้เนี่ยแคนดิเดตหัวหน้าพรรค

รู้ดิ ขอบคุณ มากนะครับสื่อ แล้ว ถ้าเลือกใหม่แล้วถ้าเขาเลือกท่านเป็นเหรอคะท่าน

แสดงว่าไม่ปฏิเสธนะคะ

ทุกอย่างอยู่กับมติที่ประชุมใช่ไหมคะท่านรอง อุ้ยโทษครับโทษโทษโทษครับ ไม่ยอมเปิดกระจกแล้ว